สะกิดเพื่อนบ้างจะพูดอะไรอะเออ เซล่า
อนะคะบอกเลยว่าคอนเทนต์นี้โด่งดังกันทั่วโลก

ลิซ่าแบล็คพิงค์คุณผู้ชมค่ะนี่มีแต่คนแบบอยากแต่งตัวตาม

คอนเทนต์นี้บอกเลยว่าปังสุดสำหรับนิริน
โอ้โหลูกสาวแม่นิง
ถูกต้องเป็นปลื้มลิซ่ามากเลย
เรียกว่าเป็นบลิ้งตัวน้อยก็ได้นะคะ
ล่าสุดคุณแม่หนิงค่ะพร้อมสนับสนุนเต็มกำลังเลยนะจ๊ะ
ได้ทุ่มทุนสารฝันเลยให้ลูกสาวนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นนี่ตัดชุด

น้องนิรินเนี่ยแต่งองค์ทรงเครื่องแบบเป๊ะปัง

ลูกชิ้นด้วยลูกชิ้นบุรีรำยืนกิน

มาหมดเลยอะเออแล้วดูอินเนอร์น้องนิรินนะคะ

เพราะว่าอะไรความมั่นใจ

คือคุณแม่หนิงไม่ปิดกั้นเลย

แม่หนิงแม่นิงออกซิงเกิลกับลูกสาวสักหน่อยสิ
เออแน่นอนนะคะ
แม่หนิงก็เคยแต่งตัวแบบลิซ่าเหมือนกันนะคะ

เดี๋ยวเราไปดูนะคะอินเนอร์ของน้องนิรินหน่อยค่ะ

อยากกล้องตัดมาทันเมื่อตะกี้ขวัญเต้น